วันนี้ครับนอกเหนือนะครับจากการติดตามชมกีฬานะครับหรือว่าดูนะครับในช่วงของความบันเทิงในช่วงเย็นนะครับก็ยังมีเรื่องของฟุตซอลมาฝากกันด้วยนะครับเพราะว่าฟุตซอลวันนี้เนี่ยเป็นเกมสำคัญหนึ่งเกมของทีมชาติไทยในศึกศึก Thailand Five นะครับ Thailand Five นะครับ
วันนี้ครับมีการถ่ายทอดนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยย้อนไปดูกันหน่อยครับการฝึกซ้อมทางปูปิสนะครับ
รวมถึงปรับวิธีการเล่นในเกมที่จะเจอกับโกเตมาลาด้วย
หลังการซ้อมก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าโกเตมาลาเป็นทีมที่เคยไปเล่นฟุตซอลโลกมาแล้วถึงสี่ครั้ง
และวันนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสี
ส่วนสาเหตุที่เกมแรกนะครับโกเตมาลาเสมอกับเวียดนาม สาม สาม
เพราะว่ายังไม่สามารถปรับตัวได้เนื่องจากมีอาการล้านะครับ
เดินทางมาไกลแล้วก็ได้พักน้อย